คุณผู้ชมค่ะจอแจ๊ริมจอวันนี้ค่ะ
แจกความสดใสกันดีกว่านะคะกับปิงปองทงชัย
ดูแล้วอารมณ์ดีจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
สดใสเบอร์แรงแซงทางโค้งก็หนูปิงปองไงล่ะคะ
นักแสดงเจ้าบทบาทคล้ายนางเอกท่านหนึ่งไปแล้ว
ส่องไอจีทีไรแม้มีแต่ความสดใสซาบซ่า

ทำไมนะทำไมถึงได้หาตลอดแบบนี้คะ
ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆ

เพื่อผมที่เสลยสวยงามแบบน้องปิงปองค่ะ
ยังไงคะยังไงมโหฬารบานตะไทยใหญ่เวอร์
ไอเราก็รู้แหละว่าใหญ่ แต่ก็ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดเนี้ย
โถอยากจะคล้องพวงมาลัยสักที
ดูสิจะล้มไหม
เข้าห้องน้ำยังไงอะคะบอกกันก่อน
ลับคนสวยเขาไม่ห่วงห่วงแต่คอค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคอจะหักค่ะคอจะหัก
โอ้ Pardon?
เจาะแจ๊ริมจอ
ดื่มน้ำให้มากพักผ่อนให้เพียงพอ
จะได้มีฟาร์มผมใหญ่แบบนี้ล่ะ
ที่มาของฟาร์มผมนี่แท้ทูใหญ่มาก

ใช่สิคุณฉันก็นอนดีกินดีนะแต่ตอนนี้ผมล่วงจังเลยอะ

ต้องไปขอยืมนางนางมีเยอะมาก

เขาสร้างห้องไว้สำหรับเก็บฟาร์มผมโดยเฉพาะเลยล่ะ